ไม่เป็นไรพิมพ์มาหน่อยนะว่าใครโชคดีบ้างแต่คนคนนี้เขาโชคดีค่ะ

แต่มันตรงแค่สองตัวท้ายตัวหน้าสี่ตัวมันไม่ตรง

มาดูเศรษฐีใหม่ป้ายแดงกันหน่อยนะฮะ
นี่ค่ะเมื่อวานนี้นี่หน้าตาก็จะประมาณนี้ยิ้มประมาณนี้นะคะ
ท่านแรกค่ะคุณอาคีทิพย์อักษรอายุสามสิบเก้าปี
เป็นเจ้าของร้านประดับยนต์ที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำนะคะ
ถูกสองใบสองใบรางวัลที่หนึ่งรับไปเลยสิบสองล้านนะคะแปดสามห้าห้าสามแปด
ญาติพี่น้องก็มาเต็มบ้านแบบนี้นะคะ
ก็จะมีความสุขกันแบบนี้ค่ะเรามีโอกาสไปคุยกับคุณอาคีนะ
เอาเลขมาจากไหนอะเอาเลขมาจากไหน
ใครที่ถูกรางวัลที่หนึ่งเราก็จะถามแบบนี้ใช่ไหม
คุณอาคีเล่าบอกว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้เขาฝันเห็นรถยนต์ของเขาเอง
ซึ่งทะเบียนรถเนี่ยมันสามสามเก้าเอ้าแล้วทำไมสามแปดอะ
เขาบอกว่าเอ้างวดที่แล้วสามเก้ามันออกไปแล้วอะ
เขาก็เลยบอกว่าเอ๊มีคนเคยบอกว่าถ้าเกิดว่าฝันเห็นทะเบียนรถเนี่ยนะ
ต้องลบหนึ่ง ใช่เขาก็เลยไปหาซื้อสามแปดเลขใกล้เคียงไงกับสามเก้า อ๋อเหรอ
สุดท้ายเห็นไหมคุณคนจะดวงดีอะ มิน่าล่ะพี่ฝันเห็นรถตัวเอง
ฝันจนมันเก่าแล้วไม่ได้ลดหนึ่งเลขเลยไม่เคยถูกเลย
พี่ลองลดหนึ่งดู เออ ดูสิคนจะซื้ออะไรมันก็
อย่างนี้คนจะถูกกันเนอะนะครับไปต่อกันที่แม่ค้าลูกชิ้นทอด
หน่อยครับคุณชวีวันพงศ์วิเศษอายุสี่สิบสามปีคนนี้ครับนะฮะ
เป็นชาวชัยภูมิขึ้นแท่นเศรษฐีนีคนใหม่ชั่วข้ามคืนเพราะว่าดวงเห็ง
เช่นเดียวกันนะรับไปสิบสองล้านลอตเตอรี่ต้องสองใบนะฮะ
เธอชอบสามแปดอยู่แล้วก็ซื้อเรื่อยมาเรื่อยมาเรื่อยมาได้มาห้าใบ
ไปตรวจปรากฏว่าถูกต้องสองใบจากห้าใบดีใจมากเลยนะ
คิดมาตลอดว่าถ้าถูกนะจะจัดทำบุญใหญ่ให้กับต้นตระกูลของตนเอง
คือซื้อมาทุกงวดนะเลขนี้แล้วมาถูกเอางวดนี้แหละก็ดีใจด้วยนะครับ
ฮะเอาไปร้อยเอ็ดนะครับมีคนบอกว่าความจนจ๋าลาก่อนนะฮะ
คือเสียสมัยไม่ใช่เสียสิพี่ผู้หญิงเศรษฐีนีสมัยศรีประดู่
อายุหกสิบห้าปีเป็นชาวปฐุมรัฐครับถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
รับไปเบาเบาเบาหกล้านบาทครับเธอเล่าแบบนี้บอกว่าฝันเห็นแม่เนี่ย
มาบอกให้ซื้อเลขสามแปดก็เลยหาซื้อลอตเตอรี่ไว้หนึ่งฉบับ
เพื่อลุ้นรางวัลนะครับก็ปรากฏว่าดวงดีนะฮะได้เป็นเศรษฐีนีสมใจนะฮะ
ซึ่งรางวัลที่ได้เงินที่ได้เดี๋ยวจะเอาไปใช้หนี้ทกศโอดีครับนะฮะ
แล้วที่เหลือก็เก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้ลูกอีกสองคนครับครับ
ต่อเลยค่ะไปที่ภาคใต้กันหน่อยนะคะที่ทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราช
คุณสุนีเพชรจันทองอายุสามสิบแปดปีนะพร้อมสามีแล้วก็ลูกสาวญาติญาติ
ยกขบวนไปที่สพทุ่งใหญ่ค่ะไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
ถูกรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งใบนะคะรับไปหกล้านบาท
คุณสุนีเล่าบอกว่าเปิดร้านขายของชำอยู่ในชุมชนเล็ก
แล้วก็เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานั่งดูข่าวก็เห็นภาพ
รถบรรทุกวัคซีนโควิดสิบเก้าซึ่งเลขทะเบียนก็คือห้าสามแปด
นั่นไง นั่นไงนี่ไงโอ้โหก็เลยซื้อค่ะ
สุดท้ายก็ถูกสมใจนี่ถ้าเกิดใครเล่นตามนี้นะ
ถูกกันเยอะเลยนะ นั่นน่ะสิ อะไรมันจะเป๊ะเด๊ะขนาดนี้เนาะ
เออเอาอีกคนนึงจำได้ใช่ไหมความจริงก็คือความจริง
ครูปรีชาไคร่ครวน ทำไมอะ แกถูก สามสิบ ล้านเหรอ? ใคร่ครวญ
ไม่ใช่ถูกเลขหน้ากับเลขท้าย นะฮะ
เลขหน้ากับเลขท้ายเพราะเขาโพสต์ในเฟซบุ๊คของตัวเอง
แล้วก็ข้อความความจริงก็คือความจริงครับ
โดยเจ้าตัวถูกทั้งเลขหน้านะสองเก้าศูนย์กับเลขท้ายเจ็ดสาม
รวมแล้วสิบกว่าใบเห็นไหมเนี่ยใบเดียวกันได้ทั้งหน้าทั้งหลังเลย
นะฮะไม่กี่วันก่อนหน้านี้คุณครูปีชาเพิ่งเปลี่ยนลุคใหม่
เพราะว่าแกไว้ผมหน้าม้าคุณผู้ชมนะแต่ไม่ใช่ผมแกเองนะนี่
นี่เขาบอกว่าเพื่อนสนิททำวิกผมมาให้

แฟนคลับก็ชอบใส่แล้วดูหนุ่มขึ้น
แกก็บอกเห็นไหมล่ะเปลี่ยนวิกเป็นถูกรางวัลเลย
เปลี่ยนโงเห้งอย่างนี้ เปลี่ยนโงเห้ง ไม่แน่นะไม่แน่นะ

สรุปแล้วได้ทั้งหน้าแล้วก็หลัง
อืมเลขท้ายกับเลขหน้านะครับ